ดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะต้องบอกว่าในที่สุดก็ได้ตัวคนร้ายตัวจริงสักที
สำหรับกรณีน้องปลานะคะสาววัยสิบแปดปีชาวสุราธานีที่ถูกพบเป็นศพ
คือสภาพเนี่ยแขนหักขาหักกระโหลกร้าวแล้วก็เสียชีวิตโดยถูกไฟเนี่ย
เผาทั้งตัวพร้อมกับรถจักรยานยนต์ครับตอนแรกเนี่ย
เป้าสงสัยตบพุ่งไปที่ตัวสามีว่าน่าจะเป็นคนทำทั้งเช้า
บ้านก็ดีญาติญาติก็ดีแต่สุดท้ายแล้วค่ะในที่สุด
ด้วยหลักฐานทาง ดี เอ็น เอ ด้วยภาพจากกล้องวงจรปิด
ในที่สุดก็ได้ตัวคนร้ายตัวจริงนะคะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างกันไม่ไกล
แล้วก็เคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่รับซื้อรับขายน้ำยางกันอยู่ครับ
เพื่อนบ้านคนนี้ก็คือนายพีรพลนวลเสน่ห์วัยยี่สิบเจ็ดปีหรือว่าฤทธิ์ค่ะ
เป็นผู้ต้องหาฆ่านางสาวจริญญาช่วยพยักษ์วัยสิบแปดปีหรือว่าน้องปลา
ตำรวจเนี่ยออกหมายจับแล้ว แล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ครับ ที่แรกที่พาไปทำแผนก็คือที่ร้านทองค่ะ
โดยร้านทองนี้แหละมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่า นายพีรพลคนนี้เนี่ยเอาสร้อยคอทองคำแล้วก็แหวนทองของน้องปลาไปขาย ได้เงินมา สองหมื่นสองพัน บาทค่ะ ก็คือเอามาขายหลังจากที่ฆ่าน้องปลาไปแล้ว
จากนั้นจุดที่สองที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือริมถนนที่อำเภอกาญจนดิตนะคะเป็นจุดที่พบศพของน้องปลา
ที่ถูกเผาพร้อมกับรถจักรยานยนต์เนี่ยแหละค่ะ ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียง
แล้วก็หมู่บ้านอื่นด้วยนะแห่กันมาเป็นร้อยคนนะคะ
มาดูการทำแผนครั้งนี้เพราะว่าการกระทำเนี่ยมันอุกอาจมาก
แล้วมันก็โหดเยี่ยมมากมากด้วยทุกคนก็มารอดูรอสาบแช่งใช้คำนี้เลย
หนึ่งในนั้นที่มามีนายสรายุทธ์คงคล้ายสามีของน้องปลาด้วย
มีแม่แล้วก็มีญาติของน้องปลาด้วยนะคะที่มายืนมุงดูการทำแผน
เขาบอกว่านายสรายุทธ์เนี่ยยืนดูด้วยใบหน้าโกรธแค้นเลยนะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยยืนหนึ่งเลยทั้งตำรวจทั้งชาวบ้านทุกคนสงสัยเขาหมด
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำเขาบริสุทธิ์
คือถ้าย้อนไปตั้งแต่วันแรกของการหายตัวไปของน้องปลาเนี่ยนะ
นางสาวจริญญาช่วยพยักษ์คือสิบสามพฤษภาคม ใช่ค่ะ
วันนั้นน้องปลากับสามีคือนายสรายุทธ์ไปขายน้ำยางด้วยกัน อืม
แล้วน้องปลาบอกว่าขอกลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน ค่ะ
แล้วก็หายไปเลย อ่าซึ่งญาติญาติก็พยายามตามหา หายไปเลย
หากันอยู่ทั้งวันนะฮะแต่ญาติญาติเขาก็นี่คือนายสรายุทธ์สามีนะ
สามีค่ะ ญาติญาติเขาบอกว่าเอ๊ะทำไม สรายุทธสามีถึงบอกว่ายังไม่ต้องแจ้งความ
ดูไม่เดือดเนื้อร้อนใจเลยเมียหายทั้งคน ก็เลยวันรุ่งขึ้นต้องไปแจ้งความกันที่
ตำรวจสพกาญจนดิตสุราธานีแล้วก็ตามหากันอยู่นะครับ
สิบเจ็ดพฤษภาคม ไปเจอจักรยานยนต์ถูกเผา
เหลือแต่โครงนะ แล้วก็ทับโครงกระดูกมนุษย์อยู่ นะครับ
ซึ่งตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็คือศพของน้องปลาทีเนี้ยญาติบอกโอ้โหค่ะ
พุ่งความสงสัยไปที่สามีคือนายสรายุทธ์ แต่ตำรวจบอกว่า
คือสอบถามสอบปากคำดูพยานแวดล้อมต่างนานาแล้วเนี่ย
พบว่านายพีรพลหรือว่านายฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านในระแวกนี่แหละ
มันมีร่องรอยขีดขวนเหมือนถูกทำร้ายอะไรแบบเนี้ย เรียกมาถามแล้ว ค่ะ
นายพีรพลหรือในฤทธิ์ผู้ต้องหาณขณะนั้นบอกว่า
เขาไปไล่จับตะกรวดในป่า แล้วก็ถูกพวกกิ่งไม้ขวน ค่ะ
เออไปได้รอยมาจากตอนนั้น เนี่ย วันที่ลงพื้นที่เนี่ย
นายนายฤทธิ์เนี่ยนะผู้ต้องหาที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
บอกถูกถูกกิ่งมงกิ่งไม้ขวนตอนที่ไปจับตะกรวดในป่ารอยอ่า
แต่ตำรวจเอาหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุไปตรวจพิสูจน์ทางดีเอ็นเอ
พบว่าไอ้ร่องรอยต่างที่พบในตัวของในฤทธิ์ กับร่องรอยต่างที่พบศพ ของน้องปลาเนี่ยนะ
มันคืออันเดียวกัน ก็เลยออกหมายจับ คือตรงกันเป๊ะ
เมื่อวานนี้ไปจับนะฮะและวันนี้พาไปทำแผน ใช่ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าการทำแผนจุดที่สองเนี่ยคนมารอดูเป็นร้อยนะคะ
เริ่มทำแผนตอนสิบเอ็ดโมงตรงก็คุมตัวนายฤทธิ์ไปที่จุดดักรอเลย
เพราะว่านายฤทธิ์เนี่ยดักรอน้องปลาอยู่ตรงนั้นเพื่อพยายามจะชิงสร้อยคอทองคำ
แสดงว่าตอนที่น้องปลา บอกสามีว่าเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน
ที่เอาน้ำยางไปขายด้วยกันตอนประมาณสิบโมงเช้าอะค่ะ
มาเจอนายฤทธิ์ดักดักอยู่ ใช่ค่ะเจอนายฤทธิ์ดักรออยู่ระหว่างทาง
พยายามจะชิงสร้อยคอทองคำแต่น้องปลาไม่ยอมค่ะต่อสู้ขัดขืน
นายฤทธิ์สารภาพบอกว่าเขาเอาเท้าเนี่ย
ถีบน้องปลาตกลงไปในร่องน้ำข้างถนน ตอนที่อยู่บนรถจักรยานยนต์
ใช่ค่ะถีบน้องร่วงลงไปเลย
แล้วก็ตามลงไปชกเข้าที่หน้าอีกหลายครั้งหลังจากนั้นก็เอามือสองข้างเนี่ยแหละค่ะ
บีบคอน้องปลาจนแน่นิ่งไปเลย
บอกแล้วก็ถีบถีบแล้วก็รถเด่นไป ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ที่ต้นไม้ ทำค้างไว้ค้างไว้ ต้นไม้คนน่ะคนน่ะ
คนก็ลงไปกับรถใช่ไหม
ลงไปลงไปทำอะไรบ้าง ดึงหลังจากเขา หมดสติแล้วหรือว่าดึงยังไม่หมดสติยังไง
น้องพูดมาตามความจริงหมดสติแล้ว
คือจากปากคำคำให้การของนายฤทธิ์เนี่ยนะ
พอถีบเขาทำร้ายเขาบีบคอเขาจนแน่นิ่งแล้วเนี่ย
ก็ปลดสร้อยค่ะปลดแหวนอืม
แล้วเอาไปขายที่ร้านทองก่อนนะ ร้านทองที่ขุนทะเลอะ ใช่ค่ะ
แล้วถึงย้อนกลับมาที่ที่เกิดเหตุตอนห้าทุ่มนะ เพื่อมาเผาทำลายศพ
โอ้โห เออเอา น้ำมัน มาราดแล้วมาจุดไฟเผาตอนกลางคืนคิดไว้แล้วอะ เตรียม การอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเผาตอนกลางวันคนอาจจะผ่านไปผ่านมาอาจจะเห็นได้
ห้าทุ่มค่ะย้อนกลับมาเผาทำลายศพ
ก็ที่ชาวบ้านเคยตั้งข้อสงสัยไงว่าคือเนี่ยถ้าเป็นลักษณะอุบัติเหตุ
จักรยานยนต์คว่ำแล้วไฟไหม้รถก็ทับร่างน้องปลาจนเสียชีวิต
อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่หายไปสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ย
คนต้องเห็น ก็คือเนี่ยผู้ต้องหา ใช่เป็นไปไม่ได้เลย
มันกลับมาตอนห้าทุ่ม ใช่ค่ะตอนนั้นคนก็เข้าบ้านนอนกันหมดแล้วอะนะคะ
ครับทีนี้นายวิทยาปานารินตาของน้องปาผู้ตายเนี่ยเข้าไปถาม
พยายามจะเข้าไปถามนายฤทธิ์ว่าทำแบบนี้กับหลานสาวเขาทำไม
อืมแต่ว่าตำรวจอะกันเอาไว้แล้วหลังจากนั้นนะคะ
ชาวบ้านหลายหลายคนเลยพยายามฝ่าวงล้อมตำรวจอยากจะเข้าไปรุมประชาธรรมในฤทธิ์เนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นท่าไม่ดียังทำแผนไม่เสร็จเลยนะ
แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดนะคะเลยต้องรีบคุมตัวนาริสขึ้นรถตู้
แล้วก็กลับโรงพักทันทีเลยชาวบ้านยังไม่วายนะ
คุณภาคภูมิ วิ่งตามรถตู้อะ ครับ
คือโกรธแค้นนะคะมันมันเป็นพื้นที่บ้านเขาอะเนาะ
ก่อเหตุโหดร้ายโหดเยี่ยมแบบนี้นายวิทยาบอกว่าส่วนตัวยังเชื่ออยู่
ยังเชื่ออยู่ว่านายฤทธิ์ไม่ได้ลงมือคนเดียวแน่แน่ไอ้การจะเผาร่างคนอะ
มันไม่ได้เผากันง่ายมันต้องมีคนรู้คนเห็นหรือมีคนร่วมกัน

เขาว่ากดหมดน่ะรถนั้นมาเรือไหมน้องเออ นี่ไรย่างก็ยังมี
ส่วนฝ่ายยายของน้องปลานะคะนางจริญญาจริยาปานารินวัยห้าสิบเจ็ดปี
โอ้โห ระหว่างทำแผนก็มาดูด้วยเป็นลมล้มพับ
ชาวบ้านต้องมาช่วยกันพยุงเลยค่ะเอายาดมยาลมยาหอมมาให้ดมอะนะคะ
หลังจากที่รู้ว่าคนก่อเหตุคือนายฤทธิ์ถามว่าทำไมถึงขั้นเป็นลม
เพราะรู้จักกับพ่อและแม่ของนายฤทธิ์เป็นอย่างดีไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนใกล้ตัว
แต่ไม่เขาเก็บตัวเลยเขาก็เดินแถวบ้านเขาไม่เคยคุยค่ะแต่คุยกับพ่อกับแม่เขาประจำเพราะว่าเราต้องมาขายนมซึ่งนิดกันด้วยกับป้าเจือกับป้าเจือกับหลงรวมมันนะก็ที่ข้าคุยเมื่อแหละแต่ว่าเราข้าคุยเดี๋ยวว่าเราไม่โกรธอะไรนะเพราะว่าเราเป็นคนว่าคือรู้จักกัน
ข้อให้เปิดคนแกว่าเลือเลือเลือ
ทำคนเดียวไม่ได้ กี่คนก็ข้อก็บอกมาจ้ะ
ส่วนนางจัญญาสังทองแม่ของน้องปลาก็ยังยืนยันนะคะว่าจะไม่ขออโหสิกรรมและไม่ให้อภัยนายฤทธิ์ผู้ต้องหาเด็ดขาด
หลายคนก็คิดว่าเออแล้วนายสรายุทธ์สามีล่ะก็ยืนยันแล้วนะว่าเขาบริสุทธิ์
ครับ แม่บอกไม่ ยังคลางแคลงใจอยู่อุตส่าห์ยกลูกสาวให้ทั้งคน
ทำไมดูแลลูกสาวไม่ดีพอจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
ลูกพายต่างคนนะไม่ไม่ไม่คิดได้ตามมา ไม่คิดจะไปแจ้งความเขาเป็นเขาเด็กมาเยอะเขาแล้วก็ต้องรับผิด
ชอบใช่ไหมลูกเราแต่งแต่งงานนะไม่ได้นี่ตามแต่งงานเรียบร้อยตื่นท้องตรงข้างเนาะ ท้องแค่นี้ตั้งทั้งนั้นก็ไม่ได้เปรี้ยวเลยนะ ตั้งกลางวันด้วยรถ
ไปทำอะไรมันมันต้องต้องฆ่าลูกแม่ขนาดนี้ เก็บแขนนะ
ขนาดต้องฆ่าลงเผาเลยเหรอไม่ให้อโหสิกรรมไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้อภัยกัน อโหสิกรรมก็ไม่ให้ เพราะว่าอะไรคะคุณแม่ ว่าทำลูกแม่ตายขนาดนี้อะดูดิ คนต่างคนนึงวางที่โตวางที่เลี้ยงต้องติดเยอะกันมา ถ้ามันมู่มันมาไม่ได้อะ
ก็สรุปว่าไม่ให้อภัยใครทั้งนั้นนะคะ
ทีนี้มาฟังเสียงของนายสรายุทธ์สามีกันหน่อย
ตกเป็นจำเลยสังคมมาตั้งแต่แรกเลย
ว่าต้องเป็นคนฆ่าภรรยาตัวเองแน่ๆวันนี้เขาก็ยังออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจอีกครั้งนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำจริงๆ
ต่อให้ชาวบ้านจะประนามขนาดไหนแม้ใครจะบอกว่าเขาทำเขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ
ถึงแม้ว่าแม่ของภรรยาเขาจะไม่ให้อภัยแต่เขาก็บอกว่าวันนี้มันพิสูจน์แล้ว
อืมว่าเขาไม่ใช่คนทำ
รู้สึกเสียใจไม่น่าทำเลยกับครอบครัวผมไม่น่าทำด้วยอืม
ไม่น่าทำเลยเพราะเป็นลูกค้าน้ำยาง อืม
ไม่น่าทำผมเสียใจมากเป็นลูกค้าน้ำยางที่ขายน้ำยางกับผมประจำ
สนิทกันพอสมควรไหมพูดคุยกันคือคือว่าถ้าเขาไปขายน้ำยาง
เขาขายเสร็จก็เขากินกาแฟ แล้วก็กลับบ้าน
ก็มีพูดคุยเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติของพ่อค้ากับลูกค้า
เป็นคนนิ่งนิ่งดูไม่ออกแต่ว่าจิตใจเขาผมว่าโหดเกินไปนะอืม
กันไป ผมเสียใจมาก ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณนักข่าวทุกคน
ที่ให้ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผม ตอนนี้ได้ประจักษ์เห็นจริงแล้ว
ว่าครอบครัวผมไม่ได้กระทำความผิด แต่เขาก็ยืนยันมาตั้งแต่วันแรก
ค่ะ ทีนี้ฝั่งญาติของนายฤทธิ์ เขาก็บอกว่า นะครับอืม ครับ
ฤทธิ์ไม่ใช่คนใจคอโหดเยี่ยมที่จะมาลงมือก่อเหตุแบบนี้ได้ อืม
เพราะหลังเกิดเรื่องญาติญาติไม่มีใครได้พูดคุยกับนายฤทธิ์เลย
แล้วก็ยังไม่ได้เห็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจบอกด้วยนะที่บอกว่าเห็นใบหน้าชัดเจน
ว่าไปขายทองขายสร้อยขายแหวนที่ร้านทองอืม
จนเป็นที่มาถึงการจับตัวครั้งนี้ค่ะแต่ก่อนหน้านี้ก็ยอมรับอยู่แหละ
ว่านายฤทธิ์เนี่ยเคยถูกกล่าวหาว่าไปขโมยทรัพย์สินของชาวบ้าน
แต่พอเจรจากันเนี่ยคนที่กล่าวหาก็ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นฝีมือของนายฤทธิ์
พูดง่ายก็คือญาติยังไม่เชื่อค่ะว่านายฤทธิ์จะเป็นคนทำอะไรโหดเยี่ยมได้ขนาดนี้

นายฤทธิ์เนี่ยยอมจำนวนต่อหลักฐานด้วยตัวเองแล้วก็สารภาพเอง
ไปทำผงทำแผนนี่ก็เนี่ยทำให้ตำรวจเขาดูหมดเนี่ย
ใช่ท่าถงท่าถีบเล่าให้หมดรายละเอียดเลยค่ะ

ทีนี้พลตำรวจโทพงวุฒิพงศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็บอกว่า
ตำรวจใช้เวลาสืบสวนนะอย่างละเอียดด้วยจนมีหลักฐานมัดตัวแน่นหนา
รู้ว่าคนก่อเหตุก็คือนายฤทธิ์หรือว่านายพีรพลนี่แหละ
อย่างที่บอกว่าทั้งบาดแผลทั้งดีเอ็นเอทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
มันชัดเจนนะคะครับตำรวจก็แจ้งไปสามข้อหานะคะ
ทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และซ่อนเร้นทำลายศพค่ะ